กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภี
เพราะเจ้าน่ะสิที่สวยที่สุดในปัตตภี

ทานโทษค่ะรู้แค่ว่าตัวเองสวย
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วนะคะ
วันนี้สโนไว้ออกมาเก็บเห็ดค่ะ
เปิ้ลก็เดี๋ยวรอให้แม่มดมาป้อนให้กิน
แล้วก็จะตายไปอะนะคะแล้วเดี๋ยวรอเจ้าชายอีกที
แต่ตอนนี้ฟ้าครึ้มมากเลย

เพราะว่าวันนี้อยากทานแกงเห็ด
คุณผู้ชมช่วงนี้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงค่ะ
ประกอบกับมีหย่อมฝนเกิดขึ้นที่ภาคกลางตอนล่าง
ทำให้ช่วงนี้ภาคกลางตอนล่างนะจับตาเรื่องของฝนให้ดี
วันนี้เป็นต้นไปค่ะ ฝนที่เกิดขึ้นช่วงนี้
เอ๊ะเกี่ยวกับพายุมาวาหรือเปล่าที่ก่อนหน้านี้คาดการณ์ว่าจะขึ้นที่ประเทศเวียดนาม
ไม่เกี่ยวนะคะเพราะว่ามาวาไม่มาตามนัดค่ะ
มาวาเลี้ยวขวาเล็กน้อยนะคะและพุ่งตรงไปที่ประเทศเกาหลีใต้
รวมถึงทางตอนใต้ของประเทศญี่ปุ่นลักษณะแบบนี้
ใครที่วางแผนไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นสุดสัปดาห์ ฟังประกาศ
ฟังคำเตือนจากสายการบินอย่างใกล้ชิดด้วย มาดูฝนแบบละเอียดละเอียดกันหน่อย
ช่วงเช้าค่ะกระจายตัวอยู่ที่ภาคเหนือ
รวมถึงทะเลทั้งสองฝั่งทั้งอ่าวไทยและอันดามัน
แต่ว่าจากนั้นค่ะบ่ายบ่ายโมงเป็นต้นไป
คลื่นต่ำลงมาที่ภาคกลางตอนล่างมาแล้ว
ภาคกลางตอนล่างกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
รวมถึงภาคใต้ทั้งหมดตกแช่ไปจนถึงช่วงเย็นได้เลย
วางแผนการเดินทางกันหน่อยนะคะ เรื่องของคลื่นอันดามันก็น่าห่วง
เช่นเดียวกันค่ะจุดไหนที่มีฝนคลื่น
อาจจะสูงได้มากกว่าสามเมตรเลยนะช่วงนี้งดการเดินเรือเลย
จนถึงช่วงต้นเดือนหน้าค่ะส่วนอ่าวไทยจุดไหนที่มีฝนคลื่น
อาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตร ภาคกลางช่วงนี้พอมีฝนลงมา
อุณหภูมิดีขึ้นค่ะสังเกตเริ่มจากเมื่อวานแล้วนะ
พื้นที่กรุงเทพมหานครไม่ร้อนจัดแต่จุดไหนที่ไม่มีฝน
อากาศไม่ธรรมดาค่ะภาคเหนือภาคอีสานอากาศยังคงร้อนจัด